คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ประชาชนนั้นเดินทางไปร่วมวางดอกไม้จันทร์
นะครับในงานพระราชทานเพลิงหลวงพ่อคูณบริสุทธโธอดีตเจ้าวาดวัดบ้านไร่
แต่ว่านักข่าวของเราได้มีโอกาสไปพูดคุยสัมภาษณ์กับนักศึกษาแพทย์
ที่ได้เรียนร่างครูใหญ่ซึ่งเป็นร่างของหลวงพ่อคูณ
บอกว่าอัศจรรย์มากร่างท่านสมบูรณ์และสวยงามกว่าร่างอื่น
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นกันก่อน
เมื่อวานเช้าจนถึงค่ำประชาชนทยอยเดินทางเข้าไปวางดอกไม้จันทร์กันเนืองแน่นนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็คอยอำนวยความสะดวกในแต่ละจุด
ก็ทำให้วางดอกไม้จันทร์เป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่ต้องรอคิวนานนะครับ
รองศาสตราจารย์ในแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุลคณะบดีคณะแพทยศาสตร์
ระบุว่าตอนนี้ยอดบริจาคเข้ากองทุนเฉพาะตู้บริจาคเมื่อวานนี้จำนวนหนึ่งล้านสองแสนบาท
สำหรับประชาชนที่จะเดินทางไปวางดอกไม้จันทร์และไปร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมในรอบต่าง
ไม่ต้องกังวลเรื่องของที่จอดรถนะครับเพราะว่าสามารถนำไปจอดได้หลายจุดที่จัดเอาไว้รอบศูนย์ประชุมอเนกประสงค์
ซึ่งสามารถรองรับรถได้มากกว่า สามพัน คัน
และจากจุดจอดต่างก็จะมีรถรับส่งเข้ามาให้ในศูนย์ประชุมซึ่งบริการฟรี
แล้วก็ไปส่งนะฮะยังชาปนสถานชั่วคราวที่วัดหนองแวงพระอารามหลวงด้วย
ที่อยู่ด้านหลังพุทธมณฑลอีสานโดยจะรับส่งไปจนถึงสามทุ่มของทุกวัน

ส่วนบรรยากาศที่เมลอยรูปนกหัสดีลิงเทินบุษบกที่วัดหนองแวงพระอารามหลวง
ด้านหลังพุทธมณฑลอีสานก็มีประชาชนหลั่งไหลไปจำนวนมากครับ
ทำให้การจราจรค่อนข้างจะติดขัดตั้งแต่ทางเข้าพุทธมณฑลอีสาน
เริ่มมีการตั้งเต็นต์รองรับประชาชนที่ไปร่วมงานในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้
ที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ซึ่งแน่นอนไทยรัฐของเราก็จะมีการจัดบริการพิเศษให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศสดไปพร้อมๆกันทั่วประเทศด้วยนะครับ
ทีมข่าวของเราครับคุณยุธยาตุ้มมีได้ไปสัมภาษณ์นักศึกษาแพทย์
เป็นตัวแทนของนักศึกษาแพทย์ที่เข็นหีบบรรจุร่างของหลวงพระคูณในวันเคลื่อนสรีระสังขาร
จากอาคารเรียมรวมคณะแพทยศาสตร์ไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์การจนาพิเศษ
เขาบอกว่าภูมิใจเหลือเกินครับที่ทำหน้าที่ส่งร่างของครูใหญ่ที่พวกเขาเคารพและเรียนตอนเรียนเนี่ย
เป็นพระเถระซึ่งเป็นผู้มีแต่ให้นะครับ
น้องๆบอกว่าความรู้สึก ความรู้สึกขณะที่ศึกษาร่างครูใหญ่หลวงพ่อคูณเนี่ยนะฮะนายธนุหิรันเกิดเป็นตัวแทนของนักศึกษาแพทย์ปีสามบอกว่าภูมิใจมาก นับเป็นบุญเหลือเกิน
ที่ได้ศึกษาเรียนรู้จากร่างของหลวงพระคูณซึ่งเป็นร่างครูใหญ่
และพบว่าร่างกายของท่านเนี่ยต่างจากร่างของครูใหญ่ร่างอื่น
ในร่างกายอ่อนกว่าเป็นสีชมพูด้วยบางส่วนแล้วก็ไม่ดำคล้ำเหมือนร่างอื่น
รู้สึกอัศจรรย์ใจเหลือเกินครับนะฮะแต่ว่าถ้าพูดถึงทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยนะฮะ
คงตอบได้เป็นเรื่องของขั้นตอนของการเก็บร่างที่สมบูรณ์
ทำให้ร่างนั้นไม่ได้หมองคล้ำเหมือนร่างอื่นแต่ข้างในก็ค่อนข้างจะสีอ่อน
แล้วก็บางส่วนเส้นเอ็นบางส่วนยังคงเป็นสีชมพูอยู่
นะครับอันนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับร่างของครูใหญ่หลวงพ่อคูณนะครับ